มีหนึ่งคลิปมาให้ชมกันนะคะเป็นคลิปบุกจับวงไพ่ในบ้านหลังหนึ่งค่ะ
ทีนี้จังหวะที่ตำรวจเนี่ยเขาเปิดประตูเข้าไปนะตำรวจไม่จับใครเลย
งงไหมคุณไม่มีใครวิ่งหนีด้วยนะแต่ตำรวจไม่จับใครเลย

อาวุโสโอเคเล่นเพลินเลี้ยงหลานไปนะอย่าเล่นเยอะล่ะ
คุณตำรวจเขาบอกแบบนั้นหลังจาก
บุกเข้าไปตรวจบ้านหลังนี้แล้วก็เจอหลักฐานคาตาเออ

เพราะว่าแต่ละคนอายุรวมกันก็สองร้อยปีได้

คุณตำรวจก็เลยตัดสินใจเอาไม่จับแล้วกัน
แต่ก็เตือนนะคะว่าเล่นน้อยหน่อย
หลายคนเห็นคลิปนี้ก็ชื่นชมคุณตำรวจนะ

ยายแกก็เล่นกันเพลินแก้เหงา
ให้คุณตำรวจเอาเวลาไปจับหัวขโมย

อ้าวแบบนี้ตำรวจไม่ยอมจับยายเนี่ย
จะถูกตำหนิไหมว่าไม่ปฏิบัติตามหน้าที่

แต่ก็ชื่นชมนะคุณยายอายุเยอะแล้วยังนับเลขถูกนะ

สายตายังแม่นยำอยู่ นับเลขกันอยู่นะสมองด้วยสองมือ
แต่ก็ผิดกฎหมายนะระวังกันด้วยนะครับ